ถ้าไปเที่ยวแล้วได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรด้วยแล้วก็มันดีจริง
เดี๋ยวจะพาไปตามรอยกราบไหว้พญานาค
ซึ่งมีที่ไหนที่ยอดฮิตมากวันนี้ตลอดข่าวของเรารวบรวมเอาไว้แล้ว
ไปติดตามกันเลย
ไปเริ่มกันที่แรกที่ถ้ำนาคา แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่เพิ่งจะถูกค้นพบได้ไม่นาน
แถมยังโด่งดังไปทั่วประเทศเลยทีเดียว
ด้วยความมหัศจรรย์ของหินตามผนังถ้ำที่มีเกล็ดเหมือนพญานาค
หรืองูขนาดใหญ่นอนขดตัวอยู่
โดยมีส่วนสำคัญทั้งส่วนหัวลำตัวและเกล็ดพญานาคค่ะ
ด้วยเหตุนี้จึงมีตำนานเรื่องเล่าที่เชื่อมโยงกับความเชื่อของถ้ำแห่งนี้ว่า
ถ้ำนาคาคือพญานาคหรืองูยักษ์ที่ถูกสาปให้กลายเป็นหินค่ะ
ไปต่อกันที่วัดภูตะเภาทอง แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมะและประวัติศาสตร์
ที่นี่ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพานบ้านหนองแวงสีชมพูตำบลกุดหมากไฟ
อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ยังมีจุดเด่นที่มีความศักดิ์สิทธิ์คือ
พญานาคาราชสีทองชื่อมุจลินซึ่งหลวงพ่อได้สร้างขึ้นตามนิมิตร
และนอกจากพญานาคราชสีทองแล้ว หินก้อนใหญ่ที่ตั้งเด่นเป็นสง่านี้มีชื่อว่า
เรือสำเภาเพราะมีรูปร่างคล้ายเรือ และคนที่มาเที่ยวที่แห่งนี้ก็มักจะมาลอดใต้หิน
เพราะเชื่อว่าจะสมปรารถนานั่นเองค่ะ
ไปกันที่แถบลุ่มแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนม กับแลนด์มาร์คที่เป็นสัญลักษณ์แห่งใหม่สุดยิ่งใหญ่ กับองค์พญาศรีสัตนคราช
โดยความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคในฐานะที่เป็นผู้ดูแลปกปักรักษาแถบลุ่มน้ำโขงทำให้ผู้คนมากราบไหว้ขอพรพญาศรีสัตนคราชกันอย่างเนืองแน่น
และที่สำคัญองค์พญาศรีสัตนคราชองค์นี้ไม่เหมือนที่ไหนค่ะ
เพราะมีสร้อยสังวานคล้องคอเหมือนกับลวดลายที่ซุ้มประตูขององค์พระธาตุพนมนั่นเอง
เพื่อแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของจังหวัดที่สืบสานต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ไปต่อกันที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดจังหวัดปทุมธานีที่ได้ฉายาว่าคำชะโนดสอง
ด้วยความอลังการของโบสถ์ไม้ตะเคียนทองกลางสระน้ำที่ล้อมรอบด้วยรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่สี่องค์
ซึ่งทางเจ้าอาวาสองค์แรกท่านสร้างขึ้นเพื่อให้ดูแลปกปักรักษาพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุอยู่ภายในโบสถ์ค่ะ
นอกจากนั้นยังมีรูปปั้นพญานาคที่เป็นบริวารรอบๆวัดอีกหลายจุด รวมทั้งหมดมีพญานาคถึงสิบองค์ แล้วยังมีศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองให้ได้ขอโชคกันอีกด้วย
และที่สุดท้ายจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเกาะคำชะโนด วังนาคิน ดินแดนลี้ลับของพญานาคที่มีตำนานความเชื่อว่าที่แห่งนี้เป็นที่อยู่ของพญานาค
เทวี และปกคลุมด้วยพื้นป่าคำชะโนดขนาดใหญ่อยู่ทั่วบริเวณค่ะ
แต่ละต้นล้วนมีอายุยาวนาน และเราจะเห็นผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางเข้ามากราบไหว้ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุมมา
รวมไปถึงต้นมะเดื่อยักษ์และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพราะเชื่อว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ
และนี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไหว้ขอโชคตามรอยพญานาค ที่ตลอดข่าวรวบรวมมาให้ในวันนี้
แล้วคุณชนะคุณชิสาคุณใบตองล่ะคะอยากไปเที่ยวไปขอพรที่ไหนกันบ้างเอ่ย